นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บิ๊กตู่อยู่ต่อหรือพ้น
ตำแหน่ง ค่ะพี่อุ๋ยเป็นประเด็นที่ตอนนี้ต้องพูดถึงกันอย่างเข้มข้นนะคะ ครับครับ
ก็มีความพยายามในการวิเคราะห์ว่าแนวทางจะออกมาในลักษณะไหนยังไงได้บ้าง
แต่ประเด็นแรกที่เราอยากจะคุยกันเลยก็คือ
แล้วทำไมถึงเป็นนายกเกินแปดปีไม่ได้
คือมันก็ต้องไปดูว่าสาเหตุที่เขาคุยกันอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ย

คือสาเหตุเนี่ยมันเริ่มจากเรื่องการดำรงตำแหน่งวาระของนายกไม่เกินแปดปี

คือความจริงกฎหมายรัฐธรรมนูลที่ระบุเอาไว้เนี่ย
ไม่ใช่ฉบับปีหกสิบเป็นครั้งแรกนะ
ย้อนไปรัฐมนูลฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปี ห้าสิบ

ถ้าย้อนไปดูในตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมครับฉบับปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ยเขียนเรื่องนายกแปดปีเอาไว้เนี่ย
เพื่อต้องการไม่ให้มีการผูกขาดสืบทอดอำนาจนะไม่อยากให้ใครเนี่ยเป็นนายกในตำแหน่งนานเกินไป
ปีนี่ถือว่าโอ้โหเดี๋ยวมันจะเนิ่นนานไป รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ระบุว่านายมนตรีเนี่ยจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินกว่าแปดปีมิได้
ดูอย่างนี้นะฮะปีห้าศูนย์บอกว่านายกจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินกว่าแปดปีไม่ได้
มันก็เลยเกิดช่องว่างช่องโหว คือถ้าเกิดเป็นไปเจ็ดปีครึ่งเอาเราพักก่อน
ให้ใครมาเป็นสักแป๊บนึงแล้วเราค่อยมาเป็นต่อ

ใช่เกินกว่าแปดปีไม่ได้
ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบันเนี่ย
คณะกรรมการยกร่างของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
เลยกำหนดใหม่ บอกว่านายมนตรี จะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้ว
เกินแปดปีมิได้รวมกันนะฮะ หมายความว่าท่านอาจจะเป็นสี่ปี ค่ะ
อีกสี่ปีไม่ได้เป็นแล้วมาเป็นใหม่อีกสี่ปีก็อยู่ได้แค่แปดปี
รวมกันเกินแปดปีไม่ได้ยกเว้นช่วงรักษาการ คือถ้าจะต้องรักษาการ
อันนี้จะไม่นับรวมนั่นหมายความว่าตอนนี้ พลเอกประยุทธ์
จันโอชา นายกรัฐมนตรี ถ้านับการเป็นนายกของท่านตั้งแต่ตอน
ที่รัฐประหารและได้เป็นนายก ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้านับเวลารวม
เนี่ยยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามันจะแปดปีแล้ว แต่เขานับตอนไหนกันแน่ ค่ะ
ใช่ประเด็นคือจะเริ่มนับตอนไหนจะเริ่มต้นตอนไหนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เรื่องที่มีการถกเถียงกันก็คือควรเริ่มนับวาระดำรง
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะ อืม
มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อะค่ะ ระบุว่าให้ ครับ
คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถือเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้
ด้วย จนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกอืม
ตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้จะเข้ารับหน้าที่ก็
เลยเป็นประเด็นที่ทั้งทางสังคมทั้งนักกฎหมายนักวิชาการ
อาจารย์นิติศาสตร์เกือบทุกมหาวิทยาลัยถกเถียงกันเรื่องนี้
เพราะอะไรคะ เพราะนี่จะเป็นบรรทัดฐานจะส่งผลต่อความครับ
น่าเชื่อถือต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวทางณขณะนี้ การนับเวลาการดำรงตำแหน่ง
นายรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เลยมีอยู่
ช่วงเวลา สามล็อกเวลาด้วยกันถ้าเริ่มต้นก็ตาม ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยนะฮะเหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพัน
ที่เป็นนายกมนตรีครั้งแรกวันแรกเลย คือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นข้อถกเถียงอยู่ว่าแนวทางนี้เนี่ยถ้าเริ่มนับ
ตั้งแต่ตอนที่เป็นนายมนตรีตอนที่รัฐประหาร ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ตอนนั้นก็ถือว่ามีการโปรดเกล้าเหมือนกัน แม้จะไม่ได้ ค่ะ
มาจากการเลือกตั้งยังไม่มีรัฐมนูลฉบับปัจจุบันสองห้าหกศูนย์แต่ก็
ได้รับการโปรดเกล้าเหมือนกันแปดปียี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือแปดปี
แล้วนะเหลืออีกไม่กี่วันจะครบแปดปีแล้ว อันนี้คือแนวทาง ใช่ค่ะ
ที่หนึ่ง ทีนี้ค่ะมาดูแนวทางที่สองค่ะเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้
ดูนะคะจะได้ เห็นภาพชัดๆแนวทางที่สองเนี่ยเขาว่ากันว่า ครับ
เป็นการตีความแบบประนีประนอมค่ะพี่อุ๋ย เป็น ประนีประนอมเหรอ
การตีความแบบประนีประนอม คือจะนับจากวันประกาศใช้ ยังไง
รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หมายความ ครับ
วาระแปดปีของนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งได้อีกสองปีถ้า
สมมุติมีการเลือกตั้งใหม่ในปีหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ได้กลับ ครับ
มาเป็นนายกอีกอะค่ะก็จะนู่นเลยสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือตรงเนี้ยเขา
มีการวิเคราะห์ในลักษณะที่ว่ายึดตามหลักกฎหมายอาญาค่ะพี่อุ๋ยก็
คือกฎหมายจะไม่มีผลย้อนหลังไม่มีผลย้อนหลังให้เป็นโทษ
แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นเขาก็ไม่มีผลย้อนหลังเขาเลยอืม
จะนับแบบนี้ดังนั้นวาระยังเหลือ แม้
แต่ถ้าเขายึดเรื่องการประกาศใช้ของลำนูนเนี่ย
ต้องนับ หก เมษายน สองห้าหก
หรือไม่ก็อีกแนวทางหนึ่ง แนวทาง ค่ะ
ก็คือยึดการเลือกตั้งตามรัฐมนูลฉบับปัจจุบันฉบับใหม่ สองพันห้า
แล้วก็มีการโปรดกล้าวให้เป็นนายกนะฮะ
ก็คือต้องนับตั้งแต่เก้ามิถุนายนสองพัน
ถ้านับตั้งแต่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่เป็นนายกหลังการเลือกตั้ง
เท่ากับว่าบิ๊กตู่จะเป็นนายกได้ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ
นี่อยู่ได้อีกสี่ปีคือหมดวาระสภาชุดนี้มีนาคมหกหก
แล้วมีการเลือกตั้งแล้วเป็นนายกเข้ามาใหม่เนี่ย
อยู่ได้อีกสี่ปีเต็มๆอะ ว่าอย่าง นั้นก็เลย อันนี้อย่างนี้สุด อันนี้ เขาบอกสุดโต่งที่สุด
กรบตรงทางไหนกันแน่
ทางไหนกันแน่ท่านผู้ชมครับตรงนี้นะฮะแนวทางต่างที่เราได้รวบรวมมาสามแนวทางด้วยกันเนี่ย
คือในมุมมองของนักวิชาการเองเนี่ยนะ เขาก็ยังมองแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ เอ๊ะจะคิดทางทางนิติศาสตร์หรือว่ารัฐศาสตร์
ใช่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยยังไงต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน
มีผู้ยื่นเรื่องไว้แล้วด้วยผมไปคุยกับ อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะฮะ
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จากมรังสิต

เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ค่ะ

นะครับแล้วในมาตรา หนึ่งห้าแปด

แต่ว่าถ้านับย้อนหลังไปไกลเนี่ย
มันต้องมีบทเฉพาะการที่เขียนไว้โดยเฉพาะ
สองหกสี่เนี่ยมันก็ไม่ได้เขียนไว้เฉพาะ
มันเขียนไว้ในเรื่องของคณะรัฐมนตรี

ครับงั้นถ้าจะย้อนย้อนหลังไปก็ต้องแค่

หกสิบสี่ งั้นพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะได้อานิสงส์นะ
ที่จะไปหมดแปดปีในช่วงปี
อีก นี่ความเห็นส่วนตัวผมนะ

อาจารย์คิดว่าแปดปีของบิ๊กตู่เนี่ย ครบเมื่อไหร่
ผมเรียนคุณภาคภูมิคุณศรีสุวรรณนี้นะครับ
ว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า นะครับพลเมืองที่ไปร่วมลงชื่อ ครับ
เสนอให้ท่านนายกพักผ่อนน่ะหรือ พิจารณาตัวเองอืม
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นเรื่องของจริยธรรมของผู้นำ นะครับ
ปีเนี่ยคือถ้าอย่างที่อาจารย์ศรีสุวรรณพูดนะครับ
ว่าจะนับจาก หกสิบ แล้วก็ไปหมดปี หกสิบแปดอะ แปดปีอย่างนั้นนะฮะ ครับ

แต่อย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก่อนที่จะ หกสิบ นะครับ

เขาก็พิจารณาเรื่องการจำกัดอำนาจของผู้บริหารประเทศแล้ว
คือแปดปีเหมือนกันเพียงแต่ว่าในรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ย
กำหนดไว้ว่าห้ามเป็นติดต่อกันระยะเวลา แปด ปี

แต่ว่าบางคนอาจจะเขียนคิดแบบซิกแซกในทางกฎหมายว่า
สมมติว่าเป็น เจ็ด ปี สามร้อยหกสิบสาม วัน

ให้ใครมาเป็น นายกขัดตาทัพสักปีหนึ่ง

อันนี้มันคือข้อช่องโหว่ทางกฎหมาย นะครับอืม

แต่รวมกันแล้วต้องไม่เกิน แปด ปี
เรื่องนี้ความจริงแล้วมันควรจะมองในหลักรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์
มันควรมันควรยึดยึดหลักรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์เป็นคำตัดสิน
โดยหลักการบริหารราชการแผ่นดินมันก็ต้องยึดทั้งสองหลัก

ทั้งสองหลักนะทั้งรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
แต่ผมไม่ไม่ไปปริวิตกเหมือนจากอาจารย์วิชิตได้ได้พูดว่า

ผมคิดว่านักการเมือง สมมติถ้าเหลืออีกแค่ได้ถึงปีหกแปด

นักการเมืองเนี่ยผมคิดว่าเขามีเทคนิควิธีการในการที่จะ
ไปโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนมาเลือกเขาเนี่ยได้อยู่แล้ว
แต่ผมเกรงว่าหลังวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ย นะครับ ครับ
หากศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมา
ผมคิดว่ากระแสสังคมณวันนี้เนี่ย
หลายส่วนมันค่ำมันเริ่มจะก่อวอร์ดกันเนี้ย
บางกลุ่มก็เริ่มที่นัดหมายที่จะมีการชุมนุมกันแล้ว
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสี่ นะครับครับ
แล้วพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยก็จะออกมานะสมทบด้วยนะฮะ
จะเกิดกระแสการความขัดแย้งในสังคมมากขึ้น
นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาเป็นต้นไป
ซึ่งไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะจบเมื่อไหร่

ถ้าภายในยี่สิบสี่สิงหาคมไม่มีคำชี้ขาดออกมา

คุณภาคภูมิคุณศรีสุวรรณผมมองงี้ว่า
ศาลรัฐธรรมนูญจะกลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตก

ผ่านนายกรอดแน่นอน ยิ่งศาลรัฐธรรมนูญยิ่งยื้อหรือ
แบบใช้ระยะเวลาการพิจารณาเนิ่นนานทอดนานไปเท่าไหร่เนี่ย
มันไม่เป็นผลดีต่อศาลรัฐธรรมนูญเอง และไม่เป็นผลดี
ต่อคนที่มองกลับไปยังรัฐบาล
แสดงว่าไม่เห็นออกอาการหรือตกใจเลย

มันอันตรายนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ย

อยากจะเห็นความชัดเจน นะครับ
แล้วก็แน่นอนว่าอยากจะทราบจุดยืนของท่าน

ท่านนายกไม่เคยประกาศอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาว่า
ผมจะพอเมื่อไหร่ ผมอยากจะไปต่อืม
หรือภารกิจงานที่ข้างค้างยังไม่บรรลุผลเนี่ย
เราอยากจะทราบความชัดเจนตรงนี้
แต่ว่าที่ผ่านมาท่านโยนเพราะว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย
ไม่รู้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรต่างๆเนี่ย
นั่นคือคำตอบที่เฉลยเป็นไหนๆว่าท่านอยากไปต่อ
แต่ท่านไม่อยู่ในสถานะที่พูดในเรื่องของ
ผลประโยชน์ของตัวเองได้เรื่องของตัวเองได้เท่านั้นเอง ครับ

ถึงไม่มองว่าจะต้องไปเริ่มต้น

ก็ต้องมองกรอบของหลักกฎหมายเป็นหลัก

เมื่อจะกำหนดกฎหมายขึ้นมาเนี่ยย่อมไม่ส่งผลกระทบ

ย้อนหลังก็สามารถทำได้แต่ว่าต้อง เขียนไว้ชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญถ้าจะให้มีอืม ครับ
ก็ต้องระบุไว้ในบทเฉพาะกาลนะให้ชัดเจนว่าจะให้ย้อนหลังไปอย่างไร แต่ในบทเฉพาะกาลในมาตรา สองหกสี่ ของเราเนี่ย

มันก็จึงนำมาซึ่งการตีความ
การถกเถียงกันของประชาชนในวันนี้นะครับ
งั้นเมื่อเมื่อเราเห็นว่า
ถ้าจะดูในหลักของนิติศาสตร์อย่างเดียวเนี่ย

ในมุมของสวบางท่าน

บอกให้บิ๊กตู่เนี่ยยุบสภาดีกว่า
ยุบสภาก่อนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
เพื่อที่ได้จะได้ปลดล็อกเรื่องแปดปี

ฟอร์มรัฐบาลหาเสียงอะไรกว่า

นายกไม่ไม่ไม่ยุบสภาแน่นอน

ผมคิดว่าถ้าคนรู้ตัวล่วงหน้าว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยจะ อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย

ผมคิดว่าคงต้องกระวนกระวายโน่นนี่นั่นแหละ
ณตอนนี้เราพยายามจับจุดหรือข้อตั้งข้อสังเกตทางการเมือง
ในการติดตามบุคลิกหรือทางของ นายก อืม
หรือแม้แต่ที่ปรึกษาทางกฎหมายหรือรองนายกวิษณุเนี่ย
ผมไม่เห็นว่าสองคนนี้จะมี อาการหรือกริยาอะไรที่จะปริวิตกเลย

ให้สัมภาษณ์แบบชิวอะไร

ยังออกมาหลุดคำพูดว่าสองปีเลย อ่า
นั่นก็แสดงว่าคนเหล่านี้น่าจะรู้แล้วนะว่าอนาคตเป็นอย่างไร

นี่คุณศรีสุวรรณเขามองออกเลยนะบอกโอ้โหดูนายกดูชิวๆเลยไม่เห็นกังวลไม่เห็นเครียดเลย
คือย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเรื่องสววันชัย
ใช่ไหมฮะผมบอกเลยว่าถ้าถ้าทำตามข้อเสนอ
แล้ วจะโดนอย่างคุณศรีสุวรรณร้องหมดแหละครับ
รักษาการนายกมีอำนาจแบบนั้นแบบนี้ได้ไหม

คือการใช้อำนาจต่างๆในการแต่งตั้งหรือการปลดหรือการโยกย้ายเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็จะมีประเด็นใหม่ๆตาม มา อ่า

ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยนะฮะนักวิเคราะห์หรือเซียนกูรูทางการเมือง

ประเด็นเดียวคือเรื่องทางกฎหมายไม่น่ามีปัญหา
แต่เป็นเรื่องของต่อมจริยธรรมผู้นำเท่านั้นเอง

คือคุณภาคภูมิถ้าถ้าผู้นำประเทศที่เขารู้จักพอ

จำกัดอำนาจตัวเองนะแล้วก็จะจากไปอย่างรัฐบุรุษ

ผมชวนไปคุยเลยในสมัยครั้งหนึ่ง
จะชนะการเลือกตั้งหรือไม่เนี่ยท่านประกาศรณรงค์เลยว่าจะแก้
การดำรงตำแหน่งวาระการดำรงตำแหน่งของท่านจากเจ็ดปีเหลือห้าปี

เท่านี้แหละมันก็เห็นว่าประเทศที่ต้องการจะพัฒนาการเมืองแบบยกระดับเนี่ย
เขาก็ต้องรู้จักว่าเอออำนาจต้องจำกัดแล้วต้องต้องรู้จักพอ
ดังนั้นเราต้องถามว่าผู้นำของเราเนี่ยอยากจะหยุดการพัฒนาการเมืองไว้เท่านี้

อันนี้สังคมจะตั้งคำถามกลับขึ้นมาทันที
อย่าลืมนะครับว่าไม่ไม่ใช่แวดวงวิชาการ เพียงอย่างเดียว ครับ
องค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยจะขยายแนวร่วม
อาจจะไม่จำเป็นมาต้องมาเคลื่อนไหวพร้อมกัน
แต่อาจ จะแตกเวทีเล็กและเล็กและน้อยโดยประเด็นสาธารณะเรื่องประเด็นจริยธรรมของท่าน นายกนี่แหละ อ่า ครับ
อาจารย์วันวิชิต ถ้ามีผลออกมาเนี่ยอยู่ได้อีกสองปีหรือห้าปีก็แล้วแต่เนี่ย รับได้ไหม ครับ
ก็ต้องยอมรับอะครับเพียงแต่ว่าก็จะคงมีการ พูดง่ายๆว่าท่านนายกคงจะต้องถูกตั้งคำถาม
แล้วก็ความนิยมความวิกฤตศรัทธาจะเกิดขึ้นก่อตัวตามลำดับครับ
อันนี้ต่างหากนะครับแล้ว แล้วผมก็มองว่าความน่าสนใจการเมืองฉากทัศน์อีกสองปีอืม

คือตอนนี้ในความรู้สึกของผมหรือกลุ่ม เก้าสิบเก้า พลเมืองที่ร่วมลงชื่อ
เพียงแต่ว่าอยากจะปลดล็อกความรู้สึกนี้ว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่กับ ต้องต่อสู้กับความรู้สึกว่า
หลายคนเนี่ยบอกว่าถ้าไม่เอานายกประยุทธ์เนี่ยใครจะมาเป็นนายก ไอ้นี่อันตรายนะครับ ครับ อืม
แสดงว่าเราขาดแคลนผู้นำทางการเมืองที่จะที่จะมาขึ้นมาทดแทนเนี่ยอย่างต่อเนื่องไม่มีนะ เนี่ย อ่า
จะเกิดฝั่งที่สนับสนุนเนี่ยเอ้าประยุทธ์ดีที่สุดถ้าไม่มีประยุทธ์จะเป็นเอาเป็นใคร
ผมไม่ได้มีเจตนาว่าเพียงว่าจะขับล่งขับไล่เลย
เพียงแต่จะตั้งคำถามว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่มีเพียงเพียงแค่คนคนเดียว
นะครับมันมีสำหรับพื้นที่ทุกคนที่ต้องการเข้ามาสู่ทางการเมือง
เพียงแต่ การตีความหรือโครงสร้างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับคุณศรีสุวรรณ สิ่งที่น่าปริวิตก ไม่ใช่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยในหนึ่งในสามประเด็นนี้ก็ได้ อืม
แต่สิ่งที่ผมปริวิตกก็คือความขัดแย้งของสังคมไทย
จากกรณี แปด ปีของนายกประยุทธ์เนี่ย
มันจะเป็นการก่อโหวตให้นำมาสู่ความขัดแย้งไม่มีที่สิ้นสุดอีก
แล้วมันจะเกิดอำนาจ มือที่สามหรือ อำนาจนอก นอกนอกระบบอะ ครับ
เข้ามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
นี่มองในมุมของอาจารย์รัฐศาสตร์กับคุณศรีสุวรรณ
ที่เขาไปยื่นร้องทางผู้ตรวจการแผ่นดินเอาไว้

อย่างที่พี่อุ๋ยบอกจริงว่าหลากหลายมุมมองจริงนะคะ
มีมุมมองของอาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลค่ะอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อาจารย์มองว่าเรื่องนี้เป็นข้อกฎหมายล้วนๆที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดในมาตรา สองร้อยหก
ไม่ได้ยกเว้นให้กับใครคนใดคนหนึ่งเพราะไม่ต้องการให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีเกินแปดปี
เพื่อไม่ให้เสพติดอำนาจ จึงเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว
และจะมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์ยุติการปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
ขณะเดียวกันนะคะถ้าหากคำวินิจฉัยของศาลออกมาเป็นคุณกับพลเอกประยุทธ์

แม้จะผ่านด่านข้อกฎหมายไปได้

ผมเข้าใจว่านะครับแรงกดดันในทางการเมืองจะมากขึ้น
ในทางกฎหมายจบที่ศาลรัฐธรรมนูล
แต่ในทางการเมืองไม่จบแล้วจะมีคนเปิดประเด็นกฎหมายอื่นออกมาอีก
แต่ว่ามันจะมีอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับที่จะมา อะไรล่ะ
คัดค้านประท้วงไม่ยอมรับบอยคอร์ด
การยอมรับจะมีน้อยลง
แล้วพลเอกประยุทธ์ท่านจะทำงานยากขึ้นแน่ๆ
ด้านอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจารย์ชาติชายณเชียงใหม่
ก็ย้ำว่ารัฐธรรมนูลเขียนไว้ชัดไม่ได้กำกวมอะไรเลย
เพราะไม่ต้องการให้นายกอยู่ในตำแหน่งนานจนเกินไป
เพื่อป้องกันการผูกขาดการสืบทอดอำนาจ
แต่การจะอ่านรัฐธรรมนูลต้องอ่านทั้งมาตรา

เมื่อมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถือกำเนิดในปี
จึงนับได้ว่าสองแนวทางค่ะ
คือตั้งแต่ที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้
หรือตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกหลังเลือกตั้ง
เชื่อว่าศาลจะไม่ตีความข้อกฎหมายอย่างเดียว
แต่จะนำความเป็นมาเป็นไปของบ้านเมืองมาพิจารณาด้วย
คือเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เราก็เลยไม่ไปเขียนว่าทั้งนี้การนับแปดปี
ของคนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามที่บัญญัติไว้ในวรรคสี่เนี่ย
ให้นับตั้งแต่วันไหนเนี่ยเราไม่ได้ไปเขียนอย่างนั้น
ใช่ไหมเออมันเราไม่ได้เขียนเพราะเราไปเข้าใจว่า
เราก็จะไปรู้ได้ยังไงตอนเราร่างว่าคุณประยุทธ์จะเป็นนายกหลังจากการเลือกตั้งทั่วไป สองจริงไหมอ่าเราก็ไม่มีใครรู้ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ด้วยความเป็น อาจารย์อันนี้
กับคนร่างรัฐธรรมนูญหน่อย แล้วไม่รู้ ว่าใครจะมาเป็นนายก เพราะฉะนั้น เมื่อเมื่อมันกฎหมายสูงสุดมันเขียนอย่างนี้แล้ว ค่ะ เออ
เราเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ต้องอดทนไป นี่นะคะคุณ ผู้ชมคะแต่ว่าล่าสุดต้องอัปเดตคุณผู้ชมนะคะครับ
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ที่ขอให้พิจารณามีความเห็นส่งให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ปัญหาวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์
หลังพิจารณาว่าเป็นคุณสมบัติการดำรง
ตำแหน่งทางการเมืองที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระอื่นค่ะ อืม
ชมรมแพทย์ชนบทค่ะออกแถลงการพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมา
แปด ปีแล้วถึงเวลาที่จะก้าวลงตำแหน่งอย่างมีศักดิ์ศรี
ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะรับเงินเดือน
มาแปดปีแล้วค่ะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ก็มีที่พรรคฝ่ายค้านยื่นเรื่องผ่าน
เห็นที่หลากหลาย ทั้งสามแนวทางนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าอยากร่วมกันโหวต เรามีเปิดให้โหวตนะฮะ
จำได้ไหมครับเหมือนตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา

ร่วมโหวตเสียงประชาชนครั้งที่สองกับเครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนนะครับ
เป็นเครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชน แปด มหาวิทยาลัย
ร่วมกับ แปด สื่อ สถานีโทรทัศน์ดิจิทัลและสื่อออนไลน์
รวมทั้งทางไทยรัฐด้วยนะครับ
โดยจะไม่ถามข้อกฎหมายนะฮะ
เพราะการวินิจฉัยเป็นอำนาจของสารรัฐธรรมนูล
แต่จะถามความเห็นประชาชนว่า
ท่านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ควรดำรงตำแหน่งนายมนตรีเกินแปดปีหรือไม่

คำตอบมีให้เลือกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เลือกระหว่างควรกับไม่ควร
จะเปิดให้ทุกคนได้ร่วมโหวตตั้งแต่หกโมงนะคะ
โมงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม
จนถึงวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตอนเที่ยงคืนนะคะ

ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยให้คุณผู้ชมโหวตนะคะ
ก็สามารถสแกนได้แล้วก็ไปร่วมกันโหวตได้นะคะ

แล้วเดี๋ยวจะเอาผลโหวตมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงนะฮะ